ศึกน้องเขยพี่เมียเหม็นขี้ไก่ยิงแสกหน้าดับ
ฝ่ายพี่เมียเนี่ยซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยนะชอบเลี้ยงไก่มาก
ไม่ถูกกันเป็นไม้เบื่อไม้เมามานาน
ทะเลาะกันเรื่องนี้มานานแล้วค่ะ

ผู้ชมยิงแสกหน้าน้องเขยเสียชีวิตคาที่เลยนะคะตรงนี้ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านพักหลังนี้แหละ
อยู่ที่ตำบลสูงเม่นอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจสพสูงเม่นต้องไปตรวจสอบ
พบศพผู้ตายชื่อว่าสมบูรณ์เท้าองค์การอายุหกสิบสองปี
คนนี้เป็นน้องเขยนะคะนอนหงายอยู่ใต้ถุนบ้านมีบาดแผลถูกยิงแสกหน้าหลายนัด
จนใบหน้าทานโทษนะคะยุบลงไปเลยอะแล้วมีรอยถูกยิงที่หน้าอกด้วยหนึ่งนัด
แต่ว่ากระสุนไม่เข้าตรงบริเวณหน้าอก
ส่วนคนก่อเหตุชื่อว่านายพิษข้ามเขาอายุเจ็ดสิบปี
นี่มีศักดิ์เป็นพี่ชายของเมียของผู้ตายนะคะซึ่งทั้งคู่อาศัยอยู่บ้านเดียวกัน
นี่ค่ะภาพขวามือหลังก่อเหตุนายพิษนะคะไม่ได้หนีไปไหน
เดินทางไปมอบตัวกับตำรวจสพสูงเม่นพร้อมกับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นอาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์นะคะ
ทีนี้สอบถามญาติญาติให้ข้อมูลบอกว่า
เมียของผู้ตายแล้วก็เป็นน้องสาวของผู้ก่อเหตุด้วย
เลี้ยงหลานอยู่ที่กรุงเทพได้ประมาณสองเดือนแล้ว
ปล่อยให้ทั้งคู่เนี่ยคนก่อเหตุกับคนถูกยิงตายเนี่ย
เขาอยู่บ้านนี้ด้วยกันที่ผ่านมาทั้งคู่มีปากเสียงกันมาตลอดเลย
เนื่องจากพี่ชายของเมียก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาชอบเลี้ยงไก่ชอบเลี้ยงไก่ชนเป็นชีวิตจิตใจเลย
อันนี้เป็นเรื่องของรสนิยมด้วย นะคะส่วนน้องเขยหรือว่าผู้ตายเนี่ย ครับ
เขาไม่ชอบไงเขาบ่นว่าเหม็นขี้ไก่

ใช่ค่ะก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยต่อยกันแล้ว
เพราะเรื่องนี้ ฝ่ายน้องเขยเจ็บตัวเจ็บหนักด้วย
ถึงขั้นต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลแรมเดือน
ข่าวนี้พูดไม่ได้นะเฮ้ยเรื่องขี้ไก่ไม่ได้นะ

เรื่องใหญ่นะคะสำหรับบางคนนะคะ
คราวนี้น้องเขยพอออกจากโรงพยาบาล
ถึงขั้นต้องแบ่งอนาเขตบ้านกันอยู่
ส่วนญาติก็มาช่วยไกล่เกลี่ยบอกว่าอดทนหน้านะ
อยู่ด้วยกันค่อยพูดค่อยจากัน

ผู้ตายก็รับปากดิบดีแต่ว่าผ่านไปไม่นาน

ตำรวจคาดว่าปัญหาน่าจะมาจากเรื่องเก่า
ก็เลยทำให้พี่ชายของเมียทนไม่ไหวคว้าปืนมายิง
หลังจากนี้แน่นอนนะคะว่าพี่ชายของเมียก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ส่วนน้องเขยก็เสียชีวิตแล้วนะคะ